นอกจากคุณชนะที่ทำอะไรแปลกแล้วเนี่ยนะ

ก็ชอบงอกชอบเกิดมาให้เราสงสัย
อยู่เหมือนกันอ้าวมันแปลกยังไงบ้างไปดูเลย
พาไปดูเรื่องราวของต้นคูณกับมะพร้าว
ที่มีลักษณะแปลกจนชาวบ้านต้องรวมตัวกัน
เพราะเชื่อว่ามีโชคแน่
เริ่มกันที่จังหวัดขอนแก่นกันก่อนเลย
เมื่อชาวบ้านฝันเห็นงูสีทองมาขออยู่ด้วย
วันต่อมาต้นคูณแตกแขนงสีทองซะอย่างนั้น
ที่ตำบลท่าสาลาอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านและเซียนตัวเลขจำนวนมาก
นำทูบเทียนมาจุดกราบไหว้ต้นคูณ
ที่แตกลำต้นออกมาเป็นสีเหลืองอารามทั้งก้านใบ
บางคนเนี่ยนำแป้งมาโรยเพื่อขอโชคลาภ
เขาบอกว่าก่อนที่จะมาพบต้นคูณต้นนี้
เจ้าของบ้านได้ฝันประหลาด
คุณเลี่ยงนวลนอกเจ้าของบ้านเล่าว่า
เธอฝันเห็นงูสามตัวสีทองมาขออยู่ด้วย
พอรุ่งเช้าตนจึงไปทำบุญที่วัดถามพระที่วัด
พระท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องดีเรื่องมงคล
เมื่อกลับจากวัดกำลังเดินเข้าบ้าน
ก็เหลือบเห็นแขนงสีเหลืองที่โคนต้นคูณแตกลำต้นขึ้นมา
ชาวบ้านที่เห็นก็ถือเป็นเรื่องมงคล
เพราะเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล
จึงมาจุดทูบเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภกัน
ซึ่งชาวบ้านก็เคยได้รับโชคลาภเกือบทั้งหมู่บ้าน
ทางด้านคุณทองใสผ่านแก้ว
หนึ่งในชาวบ้านที่มาจุดทูปไหว้ขอโชคบอกว่า
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าเป็นต้นคูณมงคล
ที่งอกออกมาให้โชคลาภกับชาวบ้าน
และหากได้รับโชคก็จะจ้างหมอลำมาฉลองโชคทันที
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกดก็ไม่น้อยหน้า
มะพร้าวแทงยอดคล้ายพญานาค
ชาวบ้านร่วมตัวจุดทูปกราบไหว้ขอเลขเด็ด
เดินทางไปที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าหมู่สามตะบลหนองใหญ่
อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกด
หลังได้รับแจ้งพบต้นมะพร้าวประหลาดแทงยอดออกมาคล้ายกับพญานาค
ซึ่งเป็นบ้านของคุณเอกอมรมโนรัฐนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่
โดยเจ้าของบ้านได้พาชมต้นมะพร้าวพันน้ำหอมที่ปลูกอยู่ในสวนหลังบ้าน
ซึ่งส่วนยอดของต้นมะพร้าวแทงยอดออกมาในลักษณะคดเคี้ยวคล้ายกับลำตัวพญานาค
มีหงอนโผล่ออกมาคล้ายกับพญานาคเก้าเซียน
คุณเอกอมรบอกว่าช่วงกลางดึกเนี่ยได้นอนหลับฝันว่าเทวดาจะมาแสดงตนให้เห็น
พอรุ่งเช้าภรรยาก็เดินมาบอกว่าเห็นพญานาคเลื้อยออกมาจากบ้านเข้าไปในสวน
จึงเดินออกไปดูเห็นต้นมะพร้าวที่ตนปลูกไว้อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน
มียอดแทงออกมาลักษณะคล้ายกับพญานาคตามรูปปั้นในวัดต่าง
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกตกใจมากเลยล่ะครับ
ไม่คาดคิดว่าความฝันที่ฝันไว้จะเป็นความจริง
แต่ก็เชื่อว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่พญานาค
แต่เป็นพระแม่ธรณีและเทวดามาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราเห็น
และเชื่อว่าจะเป็นเลิกงามยามดีบ้านเมืองจะอุดมสมบูรณ์
ประชาธิปไตยจะงอกงาม
ขณะที่ชาวบ้านต่างพากันนำดอกไม้ทูบเทียนเข้าไปกราบไหว้
พร้อมทั้งขอโชคลาภกันอย่างคึกคัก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
เพื่อความสบายใจ สาธุแล้วใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ค่ะ